มาดูเรื่องราวของฟุตซอลกันบ้างนะครับ
วันนี้เรามีสรุปผลงานของทีมฟุตซอลไทยมาฝากคุณผู้ชม
รวมไปถึงฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพัน

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นปีที่ฟุตซอลไทยประสบความสำเร็จในทุกด้าน
หลังผ่านการเปลี่ยนแปลงในด้านต่าง
และเป็นรากฐานที่จะพาทีมฟุตซอลไทยก้าวต่อในระดับโลก
เริ่มจากการได้บิ๊กปอมอดิศักดิ์เบนจาสิริวัล
ซึ่งเป็นผู้ปลุกปั้นกีฬาฟุตซอลในเมืองไทย
กลับมารับตำแหน่งประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติอีกครั้ง
บิ๊กปอมเริ่มพัฒนาองค์ประกอบโดยภาพรวมทั้งระบบ
ขณะเดียวกันก็ได้กุญสืออย่างมิเกโรดริโก
ที่เคยคุมทีมชาติญี่ปุ่นไปแข่งขันฟุตซอลโลก
เข้ามาแทนที่วิกเตอร์เฮอร์มันส์กุญซือคนเก่า
ซึ่งมิเกลก็สามารถยกระดับทีมฟุตซอลไทยไปอีกหนึ่งขั้น
แท็กติกและระบบการเล่นที่ชัดเจน
ผลงานของทีมโต๊ะเล็กไทยในศึกชิงแชมป์โลก สองพัน
ที่ประเทศโคลัมเบียก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม

จากนั้นพลิกกลับมาเอาชนะคิวบาร์ แปด ประตูต่อ ห้า

ในรอบตัดเชือกช้างศึกโต๊ะเล็กลงสนามพบกับอาเซอร์ไบจัน
ที่มีนักเตะโอนสัญชาติเกือบครึ่งทีม
ซึ่งทัพช้างศึกก็สู้ได้ตลอด สี่สิบ นาที

แม้จะไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่ง

แต่ก็เพียงพอให้ทัพช้างศึกสร้างประวัติศาสตร์ทำผลงานดีที่สุดในฟุตซอลโลก
เพียงพอให้ทัพช้างศึกสร้างประวัติศาสตร์ทำผลงานดีที่สุดในฟุตเซาโลก
ผลงานดังกล่าวทำให้นักฟุตซอลไทยได้รับการจับตามองจากต่างชาติ

เป็นนักเตะที่ได้รับโอกาสค้าแข้งในต่างแดนอีกครั้ง

และเจ้าอามก็เป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของทีมในชุดนี้ด้วย
ยกระดับการแข่งขันให้ได้มาตรฐานทั้งสนามแข่งขันกฎกติกา
คุณภาพนักเตะและโค้ชซึ่งนับเป็นครั้งแรกของการถ่ายทอดสดฟุตซอล
กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง
เชื่อว่าการพัฒนาที่เกิดขึ้นของวงการฟุตซอลไทยในปีนี้
จะเป็นรากฐานสำคัญในปีต่อไป
ที่จะทำให้วงการฟุตซอลไทยก้าวเป็นทีมชั้นนำของโลกอย่างแน่นอน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน